เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยละ กันค่ะคุณผู้ชมครับ
เรื่องของคนที่เป็นหนี้เป็นหนี้นับแสนมีลูกอีกห้าคน
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะหาเงินมาใช้หนี้หาเงินมาเลี้ยงดูลูก
ตัดสินใจขายยาบ้าซะเลย
เขาไม่ได้ก่อเหตุแบบนี้เป็นครั้งแรกเคยขายมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ยก็ไปวางแผนล่อซื้อเอ เย่นที่ขายยาบ้ารายนี้ได้ ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูจังหวะวินาทีที่ตำรวจเขาจับกลุ่มกันค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นนาทีที่ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ
บุกจับกลุ่มตัวนายเจวิรัตสุขพังหรือว่าบังเทืองคนที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
ซึ่งบังเทืองอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
แล้วก็ตอนที่จับกุมได้เนี่ยนะคะ เจอของกลางเป็นยาบ้า สองร้อยสอง เม็ด ขณะที่กำลังจะเอายาบ้าจำนวนนี้มาส่งให้กับสายลับ ซึ่งตำรวจเขามีการล่อซื้อค่ะคุณผู้ชม
กันได้ที่ริมถนนภายในหมู่บ้านหมู่เจ็ดตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ซึ่งก่อนที่จะมีการล่อซื้อเนี่ยตำรวจภูธรหาดใหญ่
แล้วก็ชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรภาคเก้า

รู้ว่าบังเทืองเนี่ยลักลอบขายยายาเสพติดให้กับนักเสพในพื้นที่

เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการวางแผนล่อซื้อจับกลุ่มนะคะ
ซึ่งบังเทืองผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
ว่าตัวบังเทิงเนี่ยก็ทำงานเป็นพนักงานขับรถหน่วยกู้ชีพอบตฉลุงจังหวัดสงขลานะคะ
แล้วก่อนจะถูกจับได้เนี่ยนะยังขับรถไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่เลย
พอส่งผู้ป่วยเสร็จปั๊บเนี่ยก็เอายามาส่งตามที่มีคนสั่งซื้อ
แต่มาส่งรอบนี้มันเป็นการล่อซื้อคุณผู้ชม
แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปปี ห้าสาม เนี่ยนะคะ
เทืองเคยถูกตำรวจจับกลุ่มในคดีค้ายาเสพติด
แล้วก็เพิ่งจะพ้นโทษมาเมื่อปีห้าหกนี้เอง
แต่สาเหตุที่ต้องกลับมาขายยาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ตำรวจเขาก็ถามนะบังเทืองบอกแบบนี้
บอกผมมีหนี้สินเป็นแสนเลยต้องหาเงินมาเลี้ยงดูลูกอีกห้าคน
ก็เลยสั่งซื้อยาบ้าจากในเอในเอเนี่ยก็เป็นญาติพี่น้องกัน
ทีนี้ตำรวจก็เลยนำตัวบังเทืองไปดำเนินคดี
ข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อ
เพราะว่าบังเทืองซัดทอดไปถึงนายเอที่เป็นญาติกัน
แล้วก็เป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่ด้วย
ครับ เดี๋ยวตำรวจตามต่อแน่นอนนะคะ